เอางี้ดีกว่าไปดูเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาลสินนะ
ไปหาตัวอะไรบางอย่างที่เรียกได้ว่าน่าจะทำรายได้ได้ดีในช่วงนี้เลย
และที่สำคัญนะเอามาทำเป็นเมนูเด็ดอุ้ยแซ่บหลาย
อยากรู้ใช่ไหมว่าตัวนี้คือตัวอะไรตามไปขุดตามไปดูกันจ้า
ตามไปเลยค่ะนี่เขากำลังขุดขุดขุดหาอะไรกันอยู่
นี่ต้องเปิดเพลงงัดทั้งงัดไปด้วยนะ ต้องงัดทั้งงัด ต้องงัดต้องขุดสิ
งัดทั้งงัดงัดงัดขุดกันอยู่นี่แหละค่ะ
ขอดูด้วยคนนะคะว่าขุดอะไรชาวบ้านหนองหัวช้างจังหวัดกาลสิน
เขากำลังขุดขุดอยู่เนี่ยไม่ได้ปลูกต้นไม้นะคุณเห็นไหม
ขุดเป็นรูเป็นหลุมใหญ่แบบนี้เขากำลังขุดหาเจ้าตัวนี้
นี่ ตัวนี้ นั่นก็คือแมงจิโปม เดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือ จิโปมจิโปมก็คือจิ้งหรีด
ใช่ค่ะเป็นแมงประเภทเดียวกับจิ้งหรีด แต่ว่าคล้ายๆกันเขาบอกตัวคล้ายๆจิ้งหรีดเลยเนี่ย อืม
รูปร่างหน้าตาคือเหมือนจิ้งหรีดอะเอาง่ายนะคะคำถามต่อมาคือ
ขุดแมงจิโป่มแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรตอบได้เลยคำเดียวว่า
เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารที่มันโอ้โหอร่อยเด็ดเผ็ดแซ่บสไตล์บ้าน
ไอเวียไอเวียต้องลองชิมนะแมงจีโป่มเนี่ยนะ
ใครได้ลิ้มรสแล้วเนี่ยยกนิ้วให้กันทั้งนั้นเลย
มันจะมันมันกรอบกรอบแซ่บหลายเด้อพี่ไอเวียเด้อ
การขุดของชาวบ้านเนี่ยเขามีวิธีการขุดนะไอเวียนะ
ไม่ใช่แค่การขุดสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดสุ่มแปดสุ่มเก้าสุ่มสิบ
แต่เขา จะเอาไปถึงกี่สุ่มครับ
ก็ขุดแบบไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วจะขุดหาเจอ
มันต้องมีวิธีในการขุดก็คือมีอุปกรณ์ค่ะ
อุปกรณ์ที่ว่ามีสองอย่างค่ะไอเวียค่ะ
มีเสียมคู่ใจนะคะแล้วก็ขวดพลาสติกเจาะรู
เมื่อมีครบทั้งสองอย่างแล้วออกเดินเลยจ้ะ
ออกเดินหาแมงจิโป่มเลยจ้า
การหาก็ไม่ยากแต่ต้องใช้ความชำนาญนิดหนึ่ง
อย่างแรกเลยให้มองหาพื้นดินที่มีลักษณะพูนขึ้นมา
คล้ายกับขุยมดอะ เป็นเป็นแบบ เดินอยู่แล้วพื้นมันแบบอูนๆอะ อ๋ อ

เดี๋ยวผมขอเคลียร์กับคุณตรงนี้ก่อน

ไอ้ผิวที่มันอูมนูนเนี่ยมันคือผิวอะไร

เสมอกันมันพูนขึ้นมามันนูนเอาง่าย
มันก็จะมีขนาดใหญ่กว่าด้วยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเจอผิวที่มันนูนขึ้นมาแบบนี้
ปักหมุดเอาไว้เลยว่าตรงนั้นมีแน่นอน
ปักหมุดเสร็จทำการขุดเลยค่ะคุณขุดขุดขุดขุดขุดขุดลงไป
ขุดลงไปเรื่อยขุดจนกว่าคุณจะเจอแมงจิโปมค่ะ
ถ้าขุดไม่เจอคุณก็เอาตัวลงไปเลยค่ะ

ไปแล้วคุณจะเจอเจ้าตัวนี้แหละ

จับทันทีเพื่อกันมันจะกระโดดหนี
จับได้เสร็จนี่ไงมันไวมากเลยคุณ
จับได้เสร็จปุ๊บยัดใส่ขวดพลาสติกเจาะรูเลย

แต่วิธีการหาแมงจีโป่มเนี่ยนะ
นอกจากการขุดแล้วมันก็ยังมีวิธีอื่นนะคุณ
อย่างเช่นเทน้ำใส่รู

เออใช่คุณเข้าใจหัวอกแมงจีโป่งเนอะ

มีประสบการณ์ในการไปหา
แมงจีโป่งแมงจีนูนอะไรพวกนี้
เวียเคยเห็นเวียเคยทำ
เวียมีประสบการณ์การอยู่ในรูมาก่อน

คุณพูดเวียเนี่ยเขาเสียหาย

มาพูดถึงตัวแมงจีโป่มกันดีกว่าคุณผู้ชมเขาบอกว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ไฟเนี่ย ส่องหาในตอนกลางคืน แต่เขาบอกว่าจริงๆส่วนใหญ่เขาจะนิยมขุดหา อ๋อ ครับ
ว่ามันง่ายนะคะแมงจิโป่มพวกนี้คุณรู้ไหมว่าราคาดีมาก

เขาก็นิยมนำมาเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหาร

ซึ่งการจะนำมาประกอบอาหาร
ต้องล้างด้วยนะคะต้องมีวิธีการล้าง

หลังจากนั้นเด็ดปีกเด็ดขามันออกนะคะ
แล้วก็เอาเครื่องในออกให้หมดก่อน

แต่บางคนเขาเอาไปตำเหมือนตำป่นจิ้งหรีด

อันนี้คือเอาไปคั่วไปทอดในกระทะก่อน
บางคนเขาคั่วแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ทาน
คั่วสมุนไพรก็มีเหมือนกัน
แล้วก็ทำในแกงแกงก็ได้
หรือว่าตำป่นอย่างที่บอกคล้ายๆตำป่นจิ้งหรีดก็ได้เหมือนกัน
ก็คือเป็นอาหารตามแบบฉบับอีสานพื้นบ้านนะคะ
ซึ่งก็ดิฉันก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
การใช้เวลาว่างในช่วงนี้

คือคนสมัยก่อนเวลาเขาว่างเขาก็จะไปขุดหาอาหาร

เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะคุณ

แล้วก็คือมันก็ไม่ได้สกปรกอะไร
เพราะมันอยู่ตามพื้นดินอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ

ที่สำคัญลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ด้วย
ดีไม่ดีเอาไปขายได้อีกด้วยเพิ่มรายได้ได้อีกอะ
นั่งกินกันแบบ ล้อมวง เป็นวงอะเป็นวง

อบอุ่นอบอุ่น ค่ะ
ไปขุดตั้งแต่ตีห้า เราได้กินตอนไหนคะ

ก็ช่วยกันขุดไงแล้วเสร็จปั๊บกลับมาเหนื่อยนอนหลับ

ก็คือไอ้แมง จิ้งหรีดจิ้งหรีด

กลางวันเอาไปขายก่อน

ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมแนะนำให้ซื้อกินเอานะครับ

สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วย